เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมรีสอร์ท แห่งหนึ่งในอำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ ครับ
หลังจากที่มีการสืบทราบว่าผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะ
ก็คือหลักฐานมัดตัวแล้วไปกบดานอยู่ที่นี่
เป็นผู้ต้องหาในคดีพยายามฆ่าผู้อื่น
ไปถึงรีสอร์ทพบตัวผู้ต้องหาเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ก็เลยจะต้องใช้วิธีวิสามันนะคะ

บ้านหนองขอนตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง

โดยชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้าและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
วางแผนเข้าไปจับกลุ่มนายอิสระโมราศิษ
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีร่วมกันพยายามฆ่า
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากสายลับว่า
เห็นนายอิสระหนีมากบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพบว่ามีคนเข้าพักห้องพักหมายเลขสอง

แต่คนที่อยู่ภายในห้องพักพยายามหลบหนีด้วยการปีนขึ้นไปบนฝ้าหลังคา
เจ้าหน้าที่ก็เลยกระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่
จากนั้นค่ะผู้ต้องสงสัยใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่
จึงถูกตอบโต้เข้าไปหลายนัดก่อนเสียงปืนจะจบลง
ต่อมาเจ้าหน้าที่ขอกำลังเสริมนะคะจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
หรือว่าหน่วยสวาสตร์จากสงขลาเข้ามาช่วยควบคุมสถานการณ์
ก่อนที่จะเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ในที่เกิดเหตุพบศพชายหนุ่มถูกยิงที่ศีรษะ
สภาพนอนหงายอยู่ปลายเตียงค่ะบนพื้นห้อง
ทั้งยังไปพบอาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มม กเก้า มม ยาบ้า สิบแปด นัด
ซ่อนอยู่ใต้หมอนและสมุดจดรายชื่อลูกค้ายาบ้านหนึ่งเล่ม
ซึ่งจากการตรวจสอบทราบว่าผู้เสียชีวิตคือ
นายปริวัติบุญรอดอายุ ยี่สิบแปด ปี
เคยถูกจับคดียาเสพติดในพื้นที่เมืองตรัง
และมีหมายจับคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัยโรธโพธิปฐม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรยานายงบอกว่า
ก่อนหน้านี้สืบทราบว่าผู้ตายเป็นเครือข่ายเดียวกับ

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัว

แต่คาดว่าผู้ต้องหาน่าจะไหวตัวทัน